มีข่าวดีสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
หลังจากที่คอรมอเขาก็มีมติแล้วก็จัดทำบัตรให้นะครับ
สำหรับผู้ที่คุณสมบัตินั้นผ่านเกณฑ์เขาจะเริ่มแจกบัตรนี้

นายกรอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยนะครับว่า เมื่อวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
กับเรื่องของการอนุมัติงบกลางรายการเงินสำรองรายจ่าย
ให้จ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินปี๒๕๖๒วงเงินเนี่ย๒๐๘ล้านบาทในการดำเนินการจัดทำบัตรสวรรครรมแห่งรัฐนะฮะเป็นบัตรสวรรครรมให้กับผู้มีเวลาได้น้อยที่ผ่านคุณสมบัตรแต่ว่ายังไม่ได้รับบัตรจำนวน๓๘๐๐๐๐๐บาทหลังจากได้รับอนุมัติงบประมาณแล้วนะครับกระทรวงการครังก็จำเร่งการจัดทำบัตรครั
ซึ่งจะได้รับสิทธิ์เหมือนกับผู้ถือบัตรรอบแรก สิบเอ็ดล้านสี่แสนคนทุกอย่าง
เพียงแต่ว่าจะได้รับหลังผู้ถือบัตรรอบแรกเพียงหนึ่งเดือนนะครับ
ทั้งนี้งบประมาณทั้งสองร้อยแปดล้านบาทที่ใช้นะฮะก็จะเป็นค่าใช้จ่าย
การทำบัตรกว่าสามล้านแปดแสนใบก็แบ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตบัตร
ค่าใช้จ่ายในการจัดส่งบัตรแล้วก็ค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการรายปีนะฮะ
ก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ก็เตรียมรับบัตรกันเดือนหน้านะฮะ
แล้วก็ใช้ได้เดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ
ซึ่งหนึ่งโครงการที่ต้องบอกว่าออกมาสนับสนุนสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่ง รัฐเนี่ยนะคะ อืม
คือธงฟ้าประชารัฐ ก็จะเป็นโครงการของร้านที่ ไปเข้า ร่วม อืมใช่ครับ ไปซื้อ ของอื
ราคาก็จะค่อนข้างย่อมเยาว์แล้วก็ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละในการซื้อของได้
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์เขาออกมาบอกเลยนะคะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ช่วยกระตุ้นรากฐานเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างแท้จริงด้วยนะคะ
นายวิชัยโภชนกิจอธิบดีกรมการค้าภายในเขาก็บอกนะคะว่า
จากการที่รัฐบาลมีนโยบายช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
โดยมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ดำเนินการจัดหาร้านค้าเข้าร่วมโครงการ ที่เราเรียกกันติดหูว่าร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ ในทุกพื้นที่เพื่อจำหน่ายสินค้าในราคาต่ำกว่าท้องตลาดเนี่ย
การดำเนินการนี้ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ผ่านการจ่ายเงินให้แก่ผู้มีรายได้น้อยค่ะ
เพื่อจะได้ให้ไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านร้านทงฟ้าประชารัฐ
นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยโดยตรงแล้วเนี่ยนะยังช่วยให้ร้านค้าปลีกขนาดเล็กที่เขากระจัดกระจายอยู่ตามชุมชนท้องถิ่นเนี่ย
ให้ดำเนินธุรกิจได้ในภาวะที่มีการแข่งขันสูงกับธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่อีกด้วย
ปัจจุบันมีร้านค้าธงฟ้าประชารัฐกระจายอยู่ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเนี่ย ห้าหมื่น รายนะคะ
ให้บริการประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า สิบ ล้านคนทั่วประเทศ
นอกจากนี้ยังพบด้วยว่าสินค้าที่ได้รับความนิยมแล้วก็มียอดการจำหน่ายสูงสุดในร้านธงฟ้าประชารัฐเนี่ย
ก็จะเป็นพวกข้าวสารแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรอื่นกะปิน้ำปลาอาหารแปรรูป
รวมถึงสินค้าบางส่วนก็เป็นสินค้าจากแหล่งผลิตในชุมชนและสินค้าเกษตรในพื้นที่กว่าร้อยละห้าสิบ
ทำให้ราคาเนี่ยถูกกว่าร้านค้าสมัยใหม่ทั่วไป ที่ผ่านมามีร้านค้าธงฟ้าประชารัฐรับซื้อสับปะรด
ลำไยมะพร้าวกระเทียมแล้วก็สินค้าเกษตรอื่นจากทั้งในและนอกพื้นที่
มาวางจำหน่ายอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรค่ะ
อะมีคุณผู้ชมส่งมาบอกเรื่องของเมนูยามเช้าบอกว่าเอาแค่ข้ นมปังกาแฟแล้วแค่เนี้ยโอ
โอ้ก็มีความสุขแล้ว ตอนนี้อะไรก็ได้